คุณเลี้ยงกบก่อนดีกว่านะคะคืออย่างนี้
เกษตรกรท่านไหนที่เลี้ยงกบอยู่

มาแปรรูปเป็นการขายยำกบแทนดีไหม
เผื่อคุณจะขายดีนะ
มาจ้ะมากันที่ตลาดนัดสุภผลกบินบุรีนะคะ
อยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรี
มาซื้อยำกบร้านป้าสำรวยพลาหาร

ว่าร้านนี้ยำกบคั่วกบอร่อย

แล้วอยากซื้อซ้ำอยากกลับมาซื้ออีกราคาไม่แพงยำกบหกสิบบาท
ส่วนคั่วกบสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะป้าสำรวยเล่าให้ฟังว่าช่วงโควิด
กบที่เลี้ยงไว้หลายบ่อของน้องชายขายไม่ได้ ไม่มีแม่ค้าพ่อค้ามารับกบไปขาย
ป้าสำรวยก็เลยคิดจะเอากบในบ่อมาทำยำกบคั่วกบขายดีไหม
เอามาขายตามตลาดนัดพอได้แบบทำขายปั๊บ
ลูกค้ามาซื้อปุ๊บทำปุ๊บลูกค้ามาซื้อปั๊บทำปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เออส่งปุ๊บปั๊บปั๊บ ตั้งใจสิตั้งใจเล่นสิ
พอทำขายลูกค้าก็มาซื้อกันเยอะเขาบอกโอ้โหขายดีมากเลยเนี่ยคุณดู
ทำแทบไม่ทันขายแทบไม่ทันเพราะว่า
ติดใจในความแซ่บเวอร์ของรสชาติยำกบร้านนี้วาซาน
ส่วนใครที่อยากจะแวะมาซื้อยำกบคั่วกบอบอบแอบแอบแอะแอะอุ อุอิ อิกิกิกัก กักกึกกึก อะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะไม่ขัดหน่อยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเป็นกบอะไรกันแน่
สรุป ก็มันเป็นก็มันเป็นยำกบพอกินแล้วมันอร่อย
มันแซ่บมันก็จะมีเสียงตามมานะคะก็แวะไปทานกันได้นะคะ
ร้านป้าสำรวยเปิดประมาณบ่ายสองอยู่ที่ตลาดนัดสุภผลกบิน
แล้วก็ตลาดนัดทิปท็อปบขศกบินบุรีหรือว่าโทรสอบถามนี่
เราขึ้นเบอร์โทรให้แล้วนะจ๊ะยำกบหกสิบคั่วกบสี่สิบ
เลือกกันตามอัธยาศัยเลยจ้า เอาตามที่ชอบตามที่ชอบนะจ๊ะ